ประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐ วันนี้เออ ครับ
เป็นพาดหัวตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
นักธุรกิจไทยประสบเหตุดับ
ฮอสี่ที่นั่งตกที่เช็ค
นี่แหละค่ะเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
กับเฮลิคอปเตอร์ตกทางตะวันตก
ของทางสาธารณะเช็ครัฐเช็คนั่นเองนะคะ
แล้วก็หนึ่งในเขาเรียกว่าสามในสี่ของผู้โดยสารเนี่ย
เป็นนักธุรกิจคนไทยทั้งหมดเลยค่ะ

เป็นนายกสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย
เพิ่งโพสต์ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกอะค่ะ ซึ่งนายชนาทิพย์เนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของภาคเอกชนไทยไปกันทั้งหมด สิบสี่ คน
ไปดูการลงทุนไปดูเรื่องอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอากาศยานแล้วก็เครื่องมือแพทย์
ติดต่อธุรกิจกันแล้วก็จะดึงนักธุรกิจเมืองนอกเขาเข้ามาในบ้านเราด้วย
ใช่ค่ะเขาก็เดินทางไประหว่างวันที่ สามถึงแปด กันยายน
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมของที่จัดร่วมกันกับทางสำนักงาน
ทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าหลังจากที่ไปเยี่ยมชมโรงงานในเมืองเปิลเซนแล้ว
นายชนะทิพย์แล้วก็คณะเนี่ยนะคะ
ได้เดินทางขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวของนายโบฮูมินดูเบค
เป็นบริษัทที่ทำห้องครัวบนเครื่องบินนะคะ
หลังจากนั้นมาประสบอุบัติเหตุตกในจุดที่เป็นย่านอุตสาหกรรม
อยู่ห่างจากกรุงปรากที่เมืองหลวงของเช็คไปประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร
เหตุการณ์เกิดช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
แล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานด้วยบอกว่าเฮลิคอปเตอร์ลำที่เกิดอุบัติเหตุ
คือนายโบฮูมินดูเบคแล้วยังมีผู้โดยสาร
ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวไทยนั่งไปด้วยสามคน
รายชื่อผู้เสียชีวิตขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
นั่นก็คือนายชนะทิพย์สุรชัยสิทธิกุล
นางสาวจันพิมพ์สรุตานนท์
แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็คือนายเอกรัฐเล็กพรประเสริฐ
ทั้งหมดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ซึ่งทางตำรวจท้องถิ่นก็ระบุนะคะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
เฮลิคอปเตอร์ไม่ได้เกิดระเบิดหรือว่าไม่มีไฟไหม้
รวมถึงไม่มีคนอยู่ในพื้นดินอยู่บนพื้นดินตรงนั้น
ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ
ทีนี้สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุต้องรอ
เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวน
เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะ ขายดีมาก ขายดีทั่วโลกตั้งแต่ปี สี่สิบสองอะค่ะ ขายดี
แต่ทีนี้ก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อปีห้าแปดเนี่ย
เพราะว่าตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุตกแล้วก็มีคนเสียชีวิตสองศพ
จากการตรวจสอบคราวนั้นก็พบว่ามีปัญหาขัดข้อง

คุณผู้ชมครับคนเสียชีวิตคนหนึ่งก็คือนางสาวจันทรพิมพ์สรุตานนท์
เป็นหลานสาวของพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์อดีตพบตร.
เมื่อวานพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ได้ให้สัมภาษณ์ด้วย
บอกว่าได้ทราบข่าวนางสาวจันพิมพ์หลานสาว
ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกและเสียชีวิตที่เช็คแล้ว
ก็รู้สึกตกใจครับแล้วก็เสียใจ
นางสาวจันพิมพ์เป็นญาติสายของคุณพ่อ
มีศักดิ์เป็นหลานปู่คนเดียวกัน

จากหลานสาวทำงานด้านธุรกิจอยู่ในต่างประเทศโดยตลอด

จะนำกลับประเทศไทยภายใน สองถึงสาม วัน
เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดธาตุทองนะครับ
ส่วนทางด้านของนายจิรพันธ์อัศวธนกุ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
ของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชน
ก็บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามคนทำประกันภัยไว้กับบริษัท
โดยต้องจ่ายสินไหมทดแทนให้กับญาติผู้เสียชีวิต
ตามที่ระบุไว้ในกรมทันสองล้านบาทต่อราย
บริษัทก็เร่งประสานไปยังญาติของผู้เสียชีวิต
และพร้อมจ่ายสินไหมทดแทนเต็มวงเงินนะครับ
ส่วนคลิปเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นชาวเช็ค

คือเขาขับรถมาบริเวณเส้นทางนี้พอดี
แล้วเขาคงเห็นนะฮะว่ามันมีเหตุเฮลิคอปเตอร์บินชวัดเฉวียงอย่างนี้คุณ

เขาก็พยายามถ่ายไว้แล้วก็ซูมเข้าไปให้ได้ใกล้ที่สุด

เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์มันบินไปผ่านหลังอาคารไป
หลังจากนั้นก็ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ